วันนี้พักการเมืองต่างยังคงลงพื้นที่
เพื่อหาเสียงเลือกตั้งกันอย่างเต็มที่นะครับ
มีความเคลื่อนไหวให้ติดตามหลายพักนะครับ

นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ

นำขบวนเปิดแถลงนโยบายสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร
ทำจริงทำได้ทำทันที

ให้รถขนส่งสาธารณะเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมด
แถมด้วยนโยบายพักกรุงเทพห้าทับสอง

ให้ปอดสะอาดล่าขาดจากฝุ่นพิษ
เพื่อให้คนกรุงเทพมีพื้นที่สีเขียวมากขึ้น
และเป็นมหานครแนวหน้าที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี
รวมไปถึงนโยบายรถเก่าแลกรถใหม่
ที่เป็นรถไฟฟ้ารับส่วนลดทันทีหนึ่งแสนบาท
พร้อมตั้งคอรมอกอทมของพัก

ทุกวันอังคารจนกว่าจะมีการเลือกตั้ง
พี่น้องที่เคารพ ขอส่งเสียงต้อนรับพัฒนาเร็ว
ดัง อีกที
นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา

และเปิดตัวผู้สมัครสอสอขอคะแนนชาวอีสาน สาม จังหวัด
อุดรธานีหนองคายและบึงกาล
ร่วมกิจกรรมตำส้มตำครกยักษ์
ปั้นข้าวจี่และผัดปลาร้าบอง
ซึ่งเป็นอาหารของคนอีสานขนาดแท้

ทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ
เพื่อขอให้เลือดของนายบรรหารผู้เป็นพ่อ

ได้ทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติ

ให้ความสำคัญกับทุกนโยบาย
และมีกระแสตอบรับที่ดีหลายด้าน
โดยเฉพาะนโยบายปลูกกัญชาฟรีทั่วประเทศ
ที่พักผลักดันให้เป็นพืชเศรษฐกิจ
ปลูกต้องขึ้นทะเบียนกับรัฐบาล
และเสียภาษีต้นละสามสิบบาท
ซึ่งจะสร้างรายได้ให้กับประชาชน

โดยไม่ต้องรอเงินจากบัตรทุกชนิด

พร้อมตั้งโต๊ะรวบรวมรายชื่อประชาชนที่สนับสนุน
นโยบายการปลูกกัญชาเสรีด้วย

ลงพื้นที่เดินสายหาเสียงแบบถึงตัว
ทุกบ้านทุกหลังในหมู่บ้านต่าง
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้พบปากขอคะแนนเสียง
ผู้สูงอายุที่อยู่บ้านกับลูกหลาน
รวมถึงได้ขอคะแนนเสียงจากรถหาเสียงของพักอื่น
ที่วิ่งเปิดเครื่องขยายเสียงตามหมู่บ้านด้วยเช่นกัน
หวังเก็บทุกคะแนนเสียงเพื่อไม่ให้ตกหล่น

เขตเลือกตั้งที่ห้าของจังหวัดศรีสะเกด
มีผู้สมัครสอสอจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสอง คน
จาก สามสิบสอง พรรคการเมือง
นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ลงพื้นที่ตลาดสำโรงตลาดราชา
และตลาดปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อช่วยผู้สมัครสอสอเขต๑และเขต๓
หาเสียงพร้อมกับพบปะประชาชน

บรรดาสาวเล็กสาวใหญ่มารอให้การต้อนรับ
ถ่ายรูปกับนายอภิษฎอย่างเป็นกันเอง

และพร้อมที่จะเข้ามารับใช้ประชาชน

รวมไปถึงช่วยกันก้าวพ้นปัญหาการเมือง
แบบที่เป็นอยู่มากกว่าสิบปี

ยังคงเดินสายช่วยผู้สมัครสอสอของพัก

อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม
ชูนโยบายหลักสร้างสุขภาพ

ลดความเหลื่อมล้ำให้กับคนในพื้นที่ ข่าวไทยรัฐทีวี